อย่างผัวตัวอย่างลูกตัวอย่าง เออตัวอย่างที่
ไม่ดีอะ เออ ตัวอย่างที่ดี เรื่องราวแบบว่าลูกกตัญญูอะไร

มาก เออ แต่งรถอยู่นั่นแหละ

ตาหลุดไปมองสาว
ผ่านเนี่ยนะก็โดนหยิกหูแล้ว

ผัวหล่อหรือผัวเราหน้าเป็นแบบที่ มันก็มี

มติมองมองสมมติพี่พี่มองแล้วแบบว่า มองแล้วมองมองเนี่ยมอง นี่ เมื่อกี้มองผู้หญิงใส่กางเกงสีฟ้าแล้วใช่ไหม มองมอง ใช่

ชิ้นเล็กชิ้นน้อย ไม่แต่สวยนะก็สวยนี่มองเขา

เป็นอะไรเนี่ยหุ่นดีจะตายอยู่แล้วเนี่ยเอวเป็นเอวสะโพกเป็นสะโพกนมเป็นนมเลยอะ โหอย่าง

สวย perfect มากเลยหุ่นก็ดีแล้วเราจะพูดยังไงอะ เออไอคนนี้

ไม่ชอบ อ๋อ คือเราไม่ชอบ เออฉลาดรู้อยู่ อยู่เป็นแสดงให้

ไม่ชอบ เออแสดงให้ภรรยาเห็นว่าฉันไม่ได้ชอบ

หรอก ออกมา

ไม่ดีไงไม่ดีไม่ดี ไม่เอาอะเราว่าดีแล้ว ใช่ไหม นี่ไง

นั้นมันไม่ซื้อ ไม่ซื้อ อ้าวไม่ซื้อก็ดีสิ

ไม เออถ้าซื้อ อ้าวก็ร้านอื่นไง

มันปิด อะ ก็สบายเราสิสบายกระเป๋าเรา โอ้

ต้องมาเดินอีก นี่

ก็คือต้องห้ามให้ตั้งแต่แรก ใช่

ป่ะเนี่ยผม นี่ ไม่เดี๋ยว

ขอบคุณค่ะ แล้วจริงๆคุณผู้ชมฟังวันนี้นะแล้วลองไปปรับดูเนอะผู้หญิงก็จะมี
มุมของผู้หญิงนะว่าเออเราเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าแล้วมันมี

ของผู้ชายในฝันของเราวันนี้คือมีความคิดที่ดีเขาดีเขา ยอมได้

ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ

มันเป็นอะไร